ต้องติดป้ายเตือนระวังพายุหน่อยคุณผู้ชมเดี๋ยวผู้มาเช่าห้องแถวของดิฉันจะได้รับความเดือดร้อนในฐานะผู้ประกอบการก็ต้องรับผิดชอบกันหน่อยละค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
สัปดาห์นี้สัปดาห์สุดท้ายนะคะที่ดิฉันจะมารายงานสภาพอากาศแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตลาคลอด
จากนั้นเดี๋ยวคุณสุภาษาราและทีมงานทำหน้าที่ต่อไปนะคะ
หลายคนจับตาดูพายุโซนร้อนโกนเซินซึ่งตอนนี้อ่อนกำลังลงเป็น ดีเปรสชันแล้วนะคะ
เวียดนามแล้วก็คาดว่าจะเข้าลาวเร็วนี้
แต่ต้องบอกว่าพายุลูกนี้อ่อนกำลังลงไปแล้ว
ทำให้ตอนนี้นะคะฝนนะคะจะยังคงตกที่ประเทศไทย
แต่ปัจจัยหลักไม่ได้มาจากพายุนะคะมาจากร่องฝนคือเส้นส้มๆสองเส้นที่คาดผ่านตรงนี้ คือภาคตั้งแต่ภาคเหนือแล้วก็ภาค
อีสานเพราะฉะนั้นค่ะแรงลมความชื้นต่างๆก็ยังคงทำให้บริเวณภาคอีสานมีฝนตกโดยเฉพาะเช้านี้อีสานเนี่ยรับบทหนักเต็มๆทั้งอีสานตอนล่างตอนกลางนะคะ
หลังจากนั้นแล้วค่ะก็จะเคลื่อนกลุ่มฝนนี้มาทางด้านตะวันตกของประเทศคือ
ภาคกลางไปถึงภาคเหนือแล้วก็ทางฝั่งตะวันตกต่อไปนะคะ
ไปดูทิศทางของพายุเพื่อให้เห็นภาพกันชัดเจนนะคะ
แล้วคาดว่าจะอ่อนกำลังลงไปอีกในระยะวันถึงสองวันนี้
แต่ขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมยังมีหย่อมฝนอีกลูกหนึ่งอยู่บริเวณอ่าวเบงกอลนะคะ
ก็ดึงกำลังลมจากด้านนี้ด้านตะวันตกไปก่อตัวเป็นพายุเมฆฝนเหมือนกัน
แต่ทำให้ช่วงนี้ค่ะประเทศไทยโดยรวมมีฝนตก
ภาคใต้เองก็จะมีคลื่นลมแรงนะคะคลื่นสูงประมาณสองถึงสามเมตร
ชาวเรือถ้าเป็นเรือเล็กก็งดออกจากฝั่งในระยะนี้หน่อยนะคะ
ทั้งฝั่งอ่าวไทยแล้วก็อันดามันเลยเช่นเดียวกันนะคะ
ส่วนผลกระทบที่เกิดขึ้นในช่วงของฝนตกที่ผ่านมานะคะ
ไปดูความเดือดร้อนกันหน่อยเกิดอะไรขึ้นบ้าง
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมน้ำไหลหลากแบบนี้มาที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
สถานการณ์น้ำเข้าขั้นวิกฤตฝ่ายน้ำล้นวังยางตำบลนครชุม
ซึ่งกั้นแม่น้ำมวลน้ำปริมาณมหาศาล
ไหลทะลักลงพื้นที่ราบอย่างรุนแรงแล้วก็เชี่ยวกรากแบบนี้เลยค่ะ
เจ้าหน้าที่จึงเตือนพื้นที่ท้ายน้ำให้เตรียมรับมือกับน้ำท่วมฉับพลัน
และติดตามสถานการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะคะ
ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์
ล่าสุดระดับน้ำเริ่มลดลงแล้วค่ะ
แต่ว่าบางจุดที่เป็นพื้นที่รุ่มต่ำยังคงมีน้ำท่วมสูง
โดยเฉพาะในเขตเทศบาลตำบลตานเดียวและเขตเมืองหล่มศักดิ์
บนถนนเนี่ยยังมีกระแสน้ำไหลแรงนะคะ
ขณะที่พื้นที่รอบนอกหลายหมู่บ้านยังมี น้ำท่วม สูงค่ะ เอา รถจอดไว้
กู้ภัยและหน่วยงานต่างเร่งขนน้ำและอาหารลงเรือ
ออกไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนและติดอยู่ภายในบ้าน
หากว่าไม่มีฝนลงมาซ้ำอีกสถานการณ์น่าจะดีขึ้น
แต่ว่าต้องบอกว่ายังคงมีฝนต่อเนื่องไปตลอดจนถึงสุดสัปดาห์เลยทีเดียวนะคะ
แน่นอนค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้ต้องจับตาเพราะว่า
ทั้งร่องฝนทั้งมรสุมแล้วก็พายุที่อ่อนกำลังลงทำให้ประเทศไทยชุ่มฉ่ำ
ในแง่ดีคือได้กักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในช่วงหน้าแรงนะคะ

เรื่องของความปลอดภัยไว้ไม่ว่าจะเป็นอาคารสถานที่ดูแลสิ่งปลูกสร้างให้ดี
แล้วก็เตรียมกระเป๋าอบพยพกันเอาไว้ด้วยนะคะ
วันนี้ลาไปก่อนค่ะคุณผู้ชมแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
อะ ลมแรงมาก